ยังไม่รู้ชะตากรรมจริงว่าเป็นยังไง
คาดว่าน่าจะถูกจับไปเป็นตัวประกัน
แรงงานไทยท่านนี้ชื่อว่านายพัฒนายุทธ์ต้อนโสกีอายุสี่สิบปีค่ะ
ขาดการติดต่อไปเลยหลังจากที่มีภาพแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
แล้วก็ถูกนำมาเสนอข่าวว่าถูกมัดมือไพร่หลังนอนคว่ำ
แล้วก็มีกลุ่มกองกำลังใช้ปืนจ่ออยู่ค่ะ

คุณแม่เนี่ยร้องไห้จุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของสามี
ให้ช่วยคุ้มครองลูกชายด้วยค่ะ
คุณแม่ของนายพัฒนายุทธ์นะคะที่เป็นแรงงานไทยในอิสราเอลอะค่ะ
เป็นชาวอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
จุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของสามีที่เสียชีวิตไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ขอให้คุ้มครองลูกชายให้ปลอดภัย
เพราะว่าขาดการติดต่อไปตั้งแต่เกิดเหตุวันแรกเจ็ดตุลาคม
แล้วก็เนี่ยค่ะมันมีภาพนี้ที่เราทำลูกศรสีเหลืองเอาไว้

คุณแม่บอกว่าคือโอ้โหทำใจไม่ได้จริงเป็นห่วงมาก
แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
แม่เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยว่าทุกข์ใจจริง
แล้วนะคะก็อยู่ในภาคการเกษตรนั่นแหละ
พอรู้ข่าวว่ากลุ่มฮามาสบุกเข้าไปที่แคมป์คนงานที่ลูกชายทำงานอยู่
จับแรงงานไทยเป็นตัวประกันก็รีบโทรศัพท์ไปหาลูกสะพ้ายที่อยู่กรุงเทพ
แต่ลูกสะพ้ายเนี่ยก็ไม่กล้าบอกแม่บอกแค่ว่าลูกชายแม่สบายดี
อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วแหละมีหน่วยงานมาช่วยแล้ว
แต่แม่บอกว่าแม่ก็รู้สึกใจคอไม่ดีเพราะเห็นภาพนี้ค่ะภาพซ้ายมือเนี่ย
แม่บอกว่าแม่นอนไม่หลับเลยนึกถึงลูกทีไรน้ำตาไหลตลอด
เมื่อเช้าไปบนเลยค่ะไปบนบานสารกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปจุดทูบขอให้ดวงวิญญาณสามีที่เสียชีวิตไป
คุ้มครองลูกชายให้ปลอดภัยด้วย
รับขวัญลูกว่าให้ลูกสบายดีนะไม่ลูกเป็นอะไรก็ แล้วว่าไปบอกที่เจ้าบ้านที่ว่าเราเราถือ กลับไปบอกว่า ให้ เลยกับจุดธูปหาพ่อด้วย ให้รักษาลูกได้นะบางถึงไปทำงาน ค่ะ
ต่างประเทศให้ลูกดูแลลูกด้วย
ข้าวก็ไม่ได้กินเลยวิ่ง ตกใจไม่ใจไม่รู้มันตกใจวาบวาบ
ใจว่าแบบแบบหัวใจนี่มันแบบว่ามันไม่ได้มีแบบนี้เลย
อยากจะบอกอะไรลูกชายไหมแม่เผื่อลูกชายมา
เราก็อยู่ไปแบบคนจนหากินทำไร่ทำนา
คือตอนนี้ญาติพี่น้องที่เมืองไทยก็เครียดกันหมดนะฮะ
ใช่ค่ะ คือส่วนหนึ่งเนี่ยเอาละ
คือคนเจ็บหรือว่าคนที่ยังหาไม่เจอ
หรือว่าคนที่เสียชีวิตหรือคือคนที่ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตรงนี้ผมว่าเขากำลังกังวลใจกันมากนะครับ
ว่าเออตกลงแล้วเขาเป็นตายร้ายดียังไงติดต่อไม่ได้เนี่ยนะ
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาที่เกิดเหตุ